แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคหอบ

มันหอบของไปเกลี้ยงเลย
นี่มาเนี่ยมาปรึกษาอะไรพวกพี่

อันนี้เรียกว่าแปรงปัดแก้มอย่างอเนกประสงค์

อันนี้คือแป้งเกี่ยวรองพื้

ดามสั้น อันนี้ก็แป้งเกลี่ยเหมือนกัน
แป้งเกี่ยวรองพื้น แป้งเกี่ยว
ด้ามยาว และไอ้แปรงแต่งหน้าสามแบบเนี้ย
อันไหนถูกที่สุด
อันนี้คือแปลง

พี่ต้า ครับ ที่จะบอกว่านี่คือแป้งเกลี่ยรองพื้นนะครับ เคยใช้ บ้าง รีบไปไหนแล้ว ครับ ครับ แป้งเกลี่ยรอง พื้น
นี่บอกตรงนะ ถามจีเตอร์มึงใช่ไหม อ่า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

คนเราทุกที่เป็นไปเถอะเป็นอะไรได้ขอให้เป็นคนดี

นี่คือแป้งเกลี่ยรองพื้นนะฮะด้ามสั้นนะฮะราคาไม่แพง
ครับผม แปรงเกลี่ยรองพื้นนะ อันนี้แปรงแต่งหน้าอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง

ของฉันถูกกว่าแป้งเกลี่ยรองพื้นเหมือนกัน
แต่นี้ด้ามยาวสองชิ้นเลยแสดงว่าถูกมาก

เคยใช้ไหมพวกแปลงเกียร์รองพื้นทั้งหลาย

แปรงเกลี่ยรองพื้นแบบด้ามยาวสองชิ้น
แต่ว่าต้องหาก่อนว่าอะไรถูกสุด

ก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่จะเป็นแบบด้ามยาว

ทิ้งครับ ตอนนี้ไม่มั่นใจระหว่างสองอันนี้เดี๋ยว

ฮัลโหลอะไรนะคะหม่อมน้อยเหรอคะ
แปรงเกลี่ยรองพื้นด้ามสั้นคิดว่าถูกสุดนะ

จะเฉลยที่อันแรกนี่เลยค่ะที่ปีเตอร์เลือกค่ะ
ราคาตั้งต้นที่ปีเตอร์เลือกนะคะอันแรกนี้
อันที่สองแปลงแต่งหน้าอเนกประสงค์จะต้องแพง
กว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเพราะว่านี่
ที่ปีเตอร์ไม่ได้เลือก และราคาอยู่ที่ ครับ

แพง แพงกว่าอี กนิดเดียว อีกนิด เดียว สุดท้าย แพงกว่า yes yes yes เอาล่ะอันสุดท้าย หายใจ โอเคครับสุดท้าย

โอเคแปลงเกี่ยวรองพื้นด้ามยาวสองชิ้นค่ะ
จะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทและราคาอยู่ที่

แพงกว่าแพงกว่าแพงแพงครับ Feeling เหมือนข้อที่แปด
มาก feeling เหมือนมาลุ้นแสนมาก
แต่นี่เพียงข้อแรกเท่านั้นและราคาอยู่ที่

อันแรกค่ะแป้งเกียร์รองพื้นด้ามสั้นนะคะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

เอาล่ะผ่านข้อแรกมาได้แบบนี้นะคะรับแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาทค่ะ
แต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ของน้าก็ฮอนบิ๊กเบอรี่ ครับ
จะบ้าไปโกหกเด็กอันนี้ถูกที่สุด จะบ้าแล้วโกหกนะ
เฮ้ย อันนี้ถูกที่สุด ของฉันถูกกว่านี่ อันนี้ถูกกว่า จะบ้าหรือไง
นี่คือคำถามข้อที่สองมูลค่า สี่พัน บาท
พรทั้งสามรสชาตินี้รสชาติไหนถูกที่สุด
ไปเข้าไป
ในถุงแต่ละถุงมีหนึ่งร้อยเมตร

เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้บ่ฮู้เลย
ลองเดาดูว่ามันเป็นถุงไหน
แต่ตอนนี้จะเดาอย่างไร
ว่าถุงไหนราคาถูกที่สุด
ฉันมั่นใจว่า
มันต้องวิเคราะห์กันที่รสชาติ

แล้วก็มาที่รถอันนี้รถอ่า

คุยกับใครอะ อ๋อ

โอเคไปอยู่ไปดูลูกตกมาขาหักนะ

ปีเตอร์ขอตอบ กลิ่นโฮรส โรโซดาครับ ว่า

และนี่คือฮอนที่ปีเตอร์ไม่ได้เลือกนะคะราคาเปิดประเดิมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาท
ราคาดีมากเลยร้อยเมตรนะห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ
ลุ้นลุ้นปีเตอร์ลุ้นอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ

ปีเตอร์ หายใจ หายใจอยู่ไหม หายใจอยู่ไหมหายใจเข้าเข้าไปอีก เข้าไปอีกอย่าหายใจออก ครับ หายใจลึกๆ หาย เข้าไปอีก

เอาออกบ้างเถอะ เอาล่ะ

กัน อะและราคาอยู่ที่

ถูกกว่า ไม่ ถูกถูก เก่งมากปีเตอร์ โอ้ยกิน

ได้ได้

เพราะว่าจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

อันแรกค่ะไฮโปรตีนสูตรเวย์รสช็อกโกแลตค่ะ

พาเจอร์ไร้ขนาด แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตรค่ะ
คำถามข้อนี้มูลค่า แปดพัน บาทค่ะ
อันแรกนะเป็น high protein นะสูตรเวย์
อันนี้เป็นนมแท้นมโคแท้พาสเจอร์ไลท์นะ

อันนู้นเป็นนมปรุงแต่งแต่ว่าขาดขาดมันเนยคือพ่องมันเนยนั่นแหละ
แต่อันนี้ขาดไปเลยพาเจอร์ไลท์แปดร้อยสามสิบมิลลิลิตร

ปีเตอร์จะเลือกแบบไหนดีนมแบบไหนดี
เป็นเวย์อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมาะสำหรับคนที่แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย

แต่ยังไม่เคยลองทาน อันนี้ก็เคยกินเหมือนกันครับ อะ

แล้วก็เลือกกินวันที่แบบไม่ทานข้าว

แอปเปิ้ลผลไม้ เอาล่ะต้องเลือกแล้วค่ะปีเตอร์อะไรถูกสุด

คิดว่าน่าจะเป็นแบบที่

ขอเลือกเป็นแบบนี้ครับ แปดร้อยสามสิบมิลลิลิตรขาดมันเนยครับ
เคงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ตัวแรกนะ
ปีเตอร์ ไฮโปรตีนสูตรเวย์นะจากเมจินะรสช็อกโกแลตด้วย

คาดไว้ว่าน่าจะหกสิบ ห้าสิบ หกสิบ
เหมือนกันเลยอะแล้วเปิดมาต่ำมากเลย
อะงั้นมาที่นมโคแท้พาสเจอร์ไลท์นะ

เจ็ด บาท เฮ้ย แต่มันเริ่ม ลดลง ลดลงลดลงปีเตอร์ ดำลง มา
และอันเนี้ยอัน เนี้ยอันเนี้ยคือแปดร้อยสามสิบมิลลิลิตร โอกาสถูกครับ
และขาดมันเนยพาสเจอร์ไลท์ต้องถูกกว่า สี่สิบเจ็ด บาท
เพราะนี่คือสินค้าที่ปีเตอร์เลือกค่ะและราคาอยู่ที่

ถูกกว่าถูกกว่า เก่งมากโอ้ยรับมงจ้ะรับมงรับมงเออรับมงเออรับมงก่อนรับ
สะพายด้วย โอเค เมจิค่ะ นมปรุงแต่งขัดมันเนยขวดนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด รับมงไปเลย โอ้โห นอกจากรับมงแล้วยังรับเงินด้วยนะจ๊ะตอนนี้รับแล้วจ้ะเฮ้ย เก่งอะดาวเก่งอะ ใช่
แต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้น

ไลแมนอะไรร้านอีดิกกี้อะไรเนี่ย

โอ้โห ทำไมไม่มาพรุ่งนี้เลยอะ

พี่สวัสดีค่ะ พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นเขาเรียกประชด
เดี๋ยวครับน้องนิกกี้พี่โรเบิร์ตเขาประชดแหม
แต่วันนี้น่าเสียดายเวลาหมดสักก่อน
ต้องกลับมาชมกันต่อในสัปดาห์หน้า
ใจรอแป๊บเดียวนะครับแต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอคือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะเยอะนะครับใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านโจ๊กกองปราบสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง โจ๊กหมูกรอบไข่เยี่ยวมา
สอง โจ๊กพิเศษทุกอย่างไข่เยี่ยวม้าพิเศษ สาม โจ๊กทุกอย่างไข่เค็ม
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาทมีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
ไอ้ที่เขานัดไว้นะต้องหนีไปรวมกันตรงโน้น
ป้า เล่นผิดอ้าว
เปิดกล่องแล้วเจอแมงสาบตกใจ

ที่เวลาอย่างเงี้ยโยนให้แต่กู
โปรดติดตามตอนต่อไป